ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าได้ไปชี้แจงการตั้งกระทู้ถามสดของพรรคฝ่ายค้าน
เกี่ยวกับคดีความที่เคยมีที่ต่างประเทศนะครับ
ขณะที่สารดีกาอ่านคำพิพากษาคดี สิบสาม แกนนำนปช.
บุกล้มการประชุมอาเซียนที่พัทยาเมื่อปีห้าสอง
โดยยืนตามศาลชั้นต้นและศาลชั้นอุทธรณ์ ติดตามจากรายงานครับ
สารดีกาอ่านคำพิพากษายืนตามสารชั้นต้นให้จำคุกสี่ปี
โดยไม่รอลงอาญาคดี สิบสาม นปช.
บุกล้มการประชุมสุดยอดอาเซียนที่พัทยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
สสกำแพงเพชร พรรคพลังประชารัฐ นายสำเริงประจำเรือ
และนายวรชัยเหมะที่ไม่ได้รับหมายเรียกศาลให้ออกหมาย
เรียกมาฟังคำพิพากษาอีกครั้งในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ขณะที่พันธุ์ตำรวจโทวัยพฤษยังคงปฏิบัติหน้าที่สอสอในสภาตามปกติ
โดยทำหน้าที่องครักษ์พิทักษ์ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ที่ถูกตั้งกระทู้ถามสดป้อมสื่อต่างประเทศ
ออกมาแฉผัวพันคดียาเสพติด
ซึ่งเจ้าตัวระบุยังไม่เห็นหมายเรียกและยังไม่ทราบรายละเอียด
ทำให้ขณะนี้พันตำรวจโทวัยพฤษ

กว่าจะฟังคำพิพากษาในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมอีกครั้ง
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ไม่ได้ตอบคำถามของสื่อมวลชนว่า
จะต้องเปลี่ยนตัวร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
ในฐานะผู้ประสานงานพักร่วมรัฐบาลหรือไม่
หลังนายพิเชษสถิรัชวานหัวหน้าภักดิ์ประชาธรรมไทย

เนื่องจากไม่พอใจที่ร้อยเอกธรรมนัฐ
เปรียบพักเล็กเป็นลิงรอกินกล้วย
โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวเพียงสั้น
ว่าไม่ได้ยินและเอามือป้องหูเท่านั้น
สารรัฐธรรมนูลมีมติเอกชั้น
ไม่รับคำร้องที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ส่งคำร้องของนายพานุพงศ์ชูรัก
ที่ขอให้สารพิจารณาวินิจฉัย
ปมนายกรัฐมนตรีนำครม.ถวายสัตว์ไม่ครบถ้วน

การถวายสัตว์ต่อพระมหากษัตริย์ดังกล่าว

ในฐานะองค์กรตามรัฐธรรมนูญฝ่ายบริหาร
ความสัมพันธ์เฉพาะกับพระมหากษัตริย์
อันอยู่ในความหมายของการกระทำของรัฐบาล
ตามพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาของสารรัฐธรรมนูล
จึงไม่อาจรับคำร้องไว้พิจารณาได้

ขององค์กรตามรัฐธรรมนูลใด
เช่นเดียวกับคำร้องของนายเรื่องใกล้ลีกิจวัฒนะ
อดีตผู้สมัครสอสอภักดิ์ไทยรักษาชาติ

เกี่ยวกับการใช้สิทธิเสรีภาพ
เพื่อกระทำการล้มล้างการปกครอง

จึงมีมติเอกฉันไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย
และให้คำขออื่นเป็นอันตกไปด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน